เอาละครับข่าวสารของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับเราจะเริ่มต้นด้วยการไปติดตามความคืบหน้า
คดีของเด็กชายชาวพม่าวัยสองขวบ
เด็กชายซูลุยผิวหรือว่าน้องต้าแงก็อย่างที่ท่านติดตามมาตลอดนะครับ
สุพรรณบุรีตั้งแต่สิบเจ็ดธันวาคม
หลังจากนั้นอีกเก้าวันก็ไปพบว่ากลายเป็นศพ
อยู่ที่บ่อน้ำกลางไร่อ้อย
จุดจากที่เด็กเล่นกับเพื่อนเด็กวัยสามขวบด้วยกันเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังไม่มีการตีเส้นขีดเส้นมาอย่างชัด
นะว่าตกลงว่ามันไกลกันกี่กิโลเมตรแน่
ใช่ค่ะเบื้องต้นบอกว่าห้ากิโลเมตร
กู้ภัยบอกว่าวัดกันจริงจริงน่าจะแค่กิโลครึ่ง ครับ
เพราะว่าระยะทางถือว่ามีนัยยะสำคัญ
เพราะว่าทำให้เกิดข้อสงสัยว่าการที่เด็กอายุแค่สองขวบ
จะไปถึงจุดตรงนั้นเนี่ยจุดที่พบศพเนี่ย
เด็กสามารถเดินเข้าไปได้เองจริงหรือไม่
คือถ้าหายตั้งแต่วันแรกแล้วก็เดินโซซัดโซเซ
หิวมั่งร้องไห้มั่งผ่านวันผ่านคืน
คือนับเก้าวันเนี่ยนะแต่ว่าจากสภาพศพที่เจ้าหน้าที่เจอเนี่ย
ชันสูตรสันนิษฐานแล้วว่าคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณห้าวัน
ดังนั้นระยะเวลาแค่ไม่กี่วันเนี่ยเด็กจะเดินไปได้เอง
จนถึงจุดนั้นหรือเปล่าหรือ มีใครพาเข้าไป ครับ
เท่ากับว่าสี่วันที่เขายังมีชีวิตอยู่ถ้ายังมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลานั้นเนี่ย
เขาจะอยู่สี่วันในป่าไร่อ้อยเนี่ยนะตรงนี้สูงท่วมหัวเลยเนี่ย
ท่วมหัวผู้ใหญ่ไปเยอะเลยเนี่ย หรือน้องเสียชีวิตแล้ว
แล้วถึงมีคนเอาไปทิ้ง หรือ มีคนพาน้องมาที่จุดนี้ ค่ะ
แล้วทำให้น้องเสียชีวิต แล้วก็ทิ้งเอาไว้
ประเด็นนี้เนี่ยก็มีคนขับรถไถ ที่ถูกตั้งข้อสงสัย ตกเป็นผู้ต้องสงสัยครับ อืม
ก็ออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วก็บอกด้วยว่าอาจจะมีการจ้างทนายความฟ้องร้องด้วยนะ

เพราะว่าน้องวัยสามขวบที่เป็นเด็กผู้หญิงชาวพม่า
ที่เล่นกับเด็กชายซูลุยผิวเป็นคนสุดท้าย
บังเอิญเขาไปชี้ภาพไงว่า

เห็นรถไถสีน้ำเงินน้องไปกับรถไถสีน้ำเงินอย่างนี้

แต่ว่าวันนี้ก็มีการนำตัวผู้ต้องสงสัยหนึ่งคน
ที่เป็นคนคล้ายกับคนสติไม่สมประกอบ

เพราะว่าน้องที่เป็นพยานเนี่ยเด็กวัยสามขวบ
ก็บอกว่าก็เห็นเดินไปกับคนนี้ก็มีเนี่ยอย่างนี้

เดี๋ยวจะตามความคืบหน้าแล้วก็เล่ารายละเอียดให้ท่านฟัง

พ่อกับแม่ของเด็กชายซูลุยผิว

ที่มาทำงานแถวไร่อ้อยที่สุพรรณบุรีนะฮะ
ในพื้นที่ตำบลสระพังลานอำเภออูทองเนี่ย

และตอนนี้ส่งศพของลูกชายไปผ่าพิสูจน์เป็นครั้งที่สาม
รอผลอยู่นะครับตอนนี้เดี๋ยวทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

เพราะว่าจากทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งผ่าไปสองครั้งสองรอบ
ผลออกมาบอกว่าไม่มีลักษณะของการถูกทำร้าย จนตาย
เป็นลักษณะของการเสียชีวิตที่เป็นบาดแผล

เราก็พยายามที่จะแกะรอยแล้วก็ตรวจสอบต่างๆ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ไปตรวจสอบบริเวณร่องน้ำกลางไร่อ้อย
นะฮะเนี่ยฮะ ก็พยายามจะไปดูแล้วครับว่า
ตกลงแล้วระยะทางต่างที่เด็กจะไปได้เนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ความจริงอยากจะเดินวัดระยะเลยด้วยซ้ำว่าถ้าอยู่ตรงนี้ที่เล่นกันอยู่แล้วเดินเข้าไปถึงตรงสระน้ำเนี่ย
ตรงจุดที่เสียชีวิตอยู่ผ่านการลัดเลาะตรงจุดต่างๆเท่าที่คนเดินได้เนี่ยจะกี่กิโล ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้สามารถเข้าไปตรงนั้นได้นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ปิดพื้นที่ด้วย
แต่จุดตรงที่พบศพน้องเนี่ย ขับรถไปถึงได้ ปรากฏว่า มีการเผาทำลายพื้นที่ฮะที่คุณภูริพัฒน์ส่งข่าวมาให้เรานะ ค่ะ
เนี่ยก็มีเรื่องของการเชิญวิญญาณเนี่ยยังมีทูบมีอะไรปักอยู่
แต่ตรงจุดที่พบศพน้อง มีการเผาทำลายพื้นที่เหลือเพียงพวกขี้เท่านะ แล้วก็ควันไฟยังมีอยู่บ้าง
ควรจะเก็บหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตทีมข่าวของเราได้คุยกับนายศักดิ์ชัยเหรียญมณีหรือว่านายศังวรแล้วก็นายศังวรชีพนุรัตน์นะครับ
ทั้งสองเป็นสมาชิกชมรมกู้ภัยจากนาราย ซึ่งเป็นชุดกู้ภัยที่ไปเก็บกู้ร่างของน้องซูลุยผิว
ขึ้นมาจากน้ำในวันที่พบศพ ทั้งสองคน พาทีมข่าวของเราเดินดูสถานที่ที่พบศพอย่างละเอียดด้วย
ตั้งแต่บริเวณด้านหน้าทางเข้าแล้วก็บริเวณโดยรอบจุดที่พบศพน้องต้าแง
ทั้งสองคนยืนยันว่าวันที่พบศพน้องไม่มีกลิ่นหรือว่าร่องรอยของคราบน้ำเหลืองหรือว่าเลือดตกอยู่ในจุดที่พบศพ
ลักษณะศพของเด็ก นอนตะแคงข้าง มือพาดไปด้านหน้าไม่ได้นอนคว่ำสภาพศพไม่ได้เละจนเกินไป
แต่เปื่อยยุ่ยเพราะว่าขึ้นอืดมาหลายวัน รวมถึงบาดแผลบนร่างกายไม่เห็นเด่นชัด
แต่ว่าขาของน้องต้าแงงอกลับไปด้านหลังและน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างกับตัวน้อง
โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งสองคนตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องต้าแงบอกว่า
เหตุใดเด็กน้อยวัยเพียงสองขวบถึงเดินมาไกลจากจุดสุดท้ายที่มีคนพบมาถึงจุดนี้ได้
เพราะสภาพของน้องต้าแงเองก็ไม่สมบูรณ์ปกติก็เป็นเด็กที่ ขาจะเดินไม่ได้ตามปกติ
เป็นโปรลิโอนิดนะ อย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้ก็คงต้องรอผลการชนะสูตรของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เพราะจุดเกิดเหตุ ไม่ได้ส่งสภาพกลิ่นเหม็นเหมือนกับเสียชีวิตมาแล้วประมาณแบบห้าวันเจ็ดวันอะไรอย่างนี้เลย

พี่เล่าให้ผมฟังหน่อยว่าตอนที่มาเจอสภาพศพน้องตอนนั้นเนี่ยสภาพเป็นยังไงบ้างครับ

คือแบบนอนเอามือยื่นมาอย่างนี้ สองมือยื่นมาอย่างนี้

สภาพศพมันเละอยู่หรือว่ามันยังสภาพสมบูรณ์หรือยังไงอยู่ไหมฮะ

ยังไม่เละจนเกินไปคือว่าถ้าจับมันก็คงจะหลุดอะ

อืมคือถ้าเกิดว่าจับมันก็อาจจะหลุดได้

ลักษณะบาดแผลของน้องเขาตามเนื้อตามตัวที่เราเห็นมียังไงบ้างไหมฮะ
มันยังไม่มีเห็นเป็นเด่นชัดนะครับ

แต่ ขาน้องเขาเนี่ยลักษณะขาน้องที่มันเป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง ใช่
แบบเหมือนเหมือนมันงององอกลับไปหลังกัน
น่าจะโดนอะไรหรือสักอย่างหรือเปล่าว่าซื้อสัตว์ตึงเอาไปแทะอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ย

ก็ไม่แน่ อืมทีนี้ตัวเงินตัวทองเยอะด้วยครับ

ศพของน้องเขาเนี่ยจมอยู่ฝั่งทางนู้นหรือฝั่งทางนี้มากกว่ากัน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

ผลการชนะสูตรของทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับที่ตรวจสอบพบว่ายังไม่พบบาดไม่พบบาดแผลในตัวของเด็ก
ไม่มีการแตกหักของกระดูกทุกส่วนในร่างกายไม่มีรอยคราบเลือดในที่เกิดเหตุ
ส่วนร่างกายของเด็กที่พบร่องรอยนั้น มีร่องรอยของสัตว์กัดแทะตามร่างกาย
ซึ่งตำรวจต้องยืนยันผลจากการตรวจนั้นมาประกอบในสำนวนคดี
แต่ก็ยืนยันว่าตอนนี้จะยังสืบสวนทุกประเด็นที่หลายคนตั้งข้อสงสัย
ขอเวลาอีกระยะหนึ่งในการทำงาน
ก็วันพรุ่งนี้นะครับทางทนายรณรงค์แก้วเพชร
จะพาครอบครัวของน้องต้าแงไปร้องทุกข์ที่กองปราบรามนะฮะ
เพื่อขอให้กองปราบโอนสำนวนคดีนี้ไปทำ
เพราะว่าเหมือนกับลักษณะว่าไม่มั่นใจว่า

โดยจะมอบหลักฐานใหม่ให้กับคณะทำงานของกองปราบรามด้วย
อืมค่ะทีนี้ส่วนเรื่องของการผ่าชนะสูตรซ้ำอะค่ะ
ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ กระทรวงยุติธรรม
บอกว่าครั้งที่สามครั้งนี้ที่มีการผ่าพิสูจน์
เพราะว่าครอบครัวของน้องต้าแงติดใจในสาเหตุการเสียชีวิต

มีผู้เชี่ยวชาญมาร่วมกันในการผ่าชนะสูตรพลิกศพอีกรอบหนึ่งนะคะ
คือสแกนทั้งร่างเลยแล้วก็จะดูว่ามันมีส่วนไหน
กระดูกตรงไหนที่หักผิดรูปแบบผิดปกติหรือเปล่า
ซึ่งตั้งแต่กลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ยี่สิบหก ธันวาคม
พนักงานสอบสวนสพสะยายสมได้ส่งร่างของน้องต้าแงไปผ่าชนะสูตร
สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะแล้วก็ทีมแพทย์
มีการผ่าชนะสูตรแจ้งผลเบื้องต้นกับทางพนักงานสอบสวน
ก็เบื้องต้นอย่างที่บอกว่าจากการผ่าชนสูตรที่ผ่านมาสองรอบ
ไม่มีร่องรอยบาดแผลที่เกิดจากการต่อสู้หรือถูกทำร้าย
ไม่มีกระดูกส่วนไหนหักตามที่มีข้อสงสัย
มีร่องรอยบาดแผลจากการถูกสัตว์กัดแทะ
ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติของการพบศพในพื้นที่ป่า
ทางพนักงานสอบสวนก็ได้มีการนำเสื้อผ้าของน้องต้าแง
แล้วก็จะนำไปเทียบเคียงกับคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
ทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกว่าหลังจากเมื่อวานนี้
ครอบครัวได้รับการแจ้งผลคร่าวจากทางพนักงานสอบสวน
ครอบครัวยังไม่เชื่อนะคะยังไม่เชื่อในผลการชนะสูตรที่ตำรวจแจ้งมา
แต่ยังคงเชื่อว่ามีคนทำให้ลูกชายเสียชีวิต
ดังนั้นก็ต้องมีการประสานขอให้ทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
กระทรวงยุติธรรมผ่าชนสูตรซ้ำอีกครั้งเป็นครั้งที่สาม
ส่วนการส่งร่างของน้องต้าแงไปชนะสูตรอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ก็ไม่ได้มีการแจ้งให้ทางครอบครัวทราบนะคะ
ก็ตอนนี้ทางครอบครัวก็เตรียมมอบให้ยายของน้องต้าแงเป็นตัวแทนของครอบครัว
ร้องทุกข์เพิ่มเติมในวันพรุ่งนี้อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไป
ว่าพรุ่งนี้จะไปที่กองบังคับการปราบรามต้องให้ยายไปดำเนินการแทน
เพราะว่าพ่อแม่ของน้องต้าแงไม่สามารถเดินทางออกนอกพื้นที่ได้
เพราะว่าต้องผ่านขั้นตอนเรื่องของการเข้าเมือง
แต่ว่าพ่อกับแม่ของน้องต้าแงผ่านขั้นตอนการเข้าเมืองมาอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ดังนั้นก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของการเดินทางออกนอกพื้นที่
ก็คือเข้ามาทำงานอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยโดยไม่ถูกต้อง
ใช่ค่ะก็ต้องให้ยายไปดำเนินการแทน
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ในแพทย์วรวีวัยวุฒิผู้อำนวยการกองสารพันกรรมสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
หัวหน้าคณะทำงานในการชนะสูตรน้องต้าแง
ก็บอกว่าเบื้องต้นได้รับการประสานมาช่วงบ่ายเมื่อวาน
ก็มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมามีผู้เชี่ยวชาญจากคณะแพทย์ต่างๆรวมแล้วกว่าห้าท่านนะคะ
ตรวจสอบคือจะดูกระดูกทั้งร่างกายเลยค่ะว่ามีจุดไหนแตกหักอย่างผิดปกติหรือเปล่า
ส่วนการตั้งประเด็นข้อสงสัย
คณะทำงานจะยึดข้อสงสัยที่ทางครอบครัวของน้องต้าแงอยากรู้นะคะ
ก็จะนำมาสู่การชนะสูตรเพื่อคลี่คลายข้อสงสัยเป็นข้อไปเลย
ครอบครัวตั้งข้อสงสัยเรื่องไหนก็จะมีการตอบคำถามเรื่องนั้นเป็นข้อๆไป
ซึ่งการทำงานคณะทำงานที่รวมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการชนะสูตรเนี่ยค่ะ
เขาจะมาร่วมกันชนะสูตรก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการชนะสูตรศพที่เน่าเปื่อย

ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในลักษณะแบบนั้นมาร่วมในการชนะสูตรครั้งที่สามด้วยค่ะ
จะต้องใช้เวลาพอสมควรบ้างนะครับพอจะต้องมีการตรวจอย่างละเอียด ตามที่ได้คุยกับทางคณะทำงานแล้วเนี่ยขั้นแรกก็คือเราจะมีกา
ทำการถ่ายภาพรังสี ร่างทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ เพื่อที่จะดู ประเด็นต่างๆที่คุณพ่อคุณแม่เขาสงสัยนะครับ ในเรื่องของการ รอยต่างๆที่กระดูกกะโหลกศีรษะต่างๆ นอกจากนั้นก็จะมีการชันสูตร
คือตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะหลังจากพบศพน้องต้าแงน
ทางครอบครัวของน้องมีประเด็นข้อสงสัยเรื่องของขา
ขาของน้องเนี่ยคือหักผิดรูปแต่ไม่พบว่ามีการแตกหัก
เจ้าหน้าที่ก็เลยชี้แจงในลักษณะเบื้องต้นที่ว่า
น่าจะเกิดจากการเสื่อมสภาพบริเวณข้อต่อทำให้หลุดผิดรูป
เพราะว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายวัน
ประเด็นนี้ค่ะทางนิติวิทยาศาสตร์บอกว่าก็สามารถเป็นไปได้นะ
เพราะว่ารอยต่อของกระดูกจะมีเนื้อเยื่อเกาะอยู่
ถ้าเนื้อเยื่อตรงนี้เสื่อมสลายไปก็คือเสียชีวิตมาแล้วหลายวันนะคะ
ก็อาจจะทำให้หลุดผิดรูปได้อันนี้คือหนึ่งประเด็นที่ครอบครัวสงสัยนะคะ
ส่วนการหา ดี เอ็น เอ ของผู้อื่นที่ติดอยู่ที่ตัวศพของน้องต้าแง
ปกติแล้ว ดี เอ็น เอ ของผู้อื่นจะติดค้างอยู่ได้ประมาณสองสัปดาห์
แต่ถ้ามีการแช่น้ำหรือถูกน้ำชะล้างก็จะลดระยะเวลาลงไปตามปริมาณของการถูกชะล้างอะค่ะ
ซึ่งก็จะมีการเร่งรัดความชัดเจนตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะคะ
ก็ต้องรออย่างน้อยน่าจะหนึ่งสัปดาห์
ถึงจะมีความชัดเจนในเรื่องของ ดี เอ็น เอ ที่ติดอยู่ที่ศพของน้องต้าแง
คือถ้าจะถามถึงเรื่องของว่าจะมีใครทำให้น้องต้าแงเสียชีวิตหรือเปล่า
แล้วก็เอาศพไปทิ้งอำพลางอะไรพวกนี้นะฮะก่อนจะเจอเนี่ย
ตำรวจเขาอาจจะรู้ข้อมูลหรือว่ากำลังทำงานอะไรอยู่ก็ได้
โดยที่ไม่บอกเราใช่ไหมเพราะว่ากลัวจะเสียรูปคดี
แต่ถ้าเอาช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
คนที่ตำรวจเรียกไปสอบถามสอบปากคำแล้วเนี่ยคือคนขับรถไถ

ที่ถูกพาดพิงถูกสงสัยโดยครอบครัวของน้องต้าแง
ชื่อว่านายสมานวงกัณหานะคะก็ขับรถไถอยู่ที่บริเวณนั้น
ใช่นะ แต่วันนี้เนี่ยมีรายงานข่าวว่าตำรวจ นำตัวผู้ชายคนหนึ่งมาสอบปากคำนะ
เพราะเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยนะครับเขาเป็นคนในพื้นที่นั่นแหละ
แต่รายงานวันนี้เนี่ยตำรวจที่สุพรรณบุรีนำตัวผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งเป็นบุคคลที่ ไม่ค่อยสมประกอบนักนะ
เป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะ แต่ว่าจะพูดจาอะไรลักษณะเหมือนเด็กหน่อย
มาสอบปากคำ เพราะ มีประเด็นต้องสงสัยว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
ขี่จักรยานมาบริเวณจุดเกิดเหตุที่เด็กเล่นกันอยู่
ก่อนที่น้องต้าแงจะหายตัวไปนะครับ
แต่จะมีการอุ้มเด็กขึ้นรถจักรยานไปหรือไม่
ไปทำการอะไรหรือไม่นั้นเดี๋ยวต้องสอบสวนเพิ่ม
เนื่องจากการสอบปากคำในวันนี้เนี่ย
ผู้ที่นำมาสอบปากคำยังพูดจารักษณะวกไปวนมา
ก็ต้องไปเก็บหลักฐานเพิ่มไปสอบพยานแวดล้อม
พฤติกรรมต่างเพิ่มว่ามีความเป็นไปได้ไหม
ผู้ชายคนนี้จะทำร้ายน้องจนเสียชีวิต
แล้วก็เอาไปทิ้งอะไรอย่างนี้นะครับ
มีรายงานว่าในวันที่พบศพนะครับ
ทีมค้นหาชุดที่พบศพก็ได้ข้อมูลจากผู้ชายคนนี้ด้วยนะ ค่ะ
บอกว่าเขาเห็นเนี่ยศพอยู่แถวนี้

ก็เลยว่าเอ๊ะทำไมถึงบอกถูก
แต่ว่าวันนี้เรียกมาคุยก็พูดวกไปวนมา ค่ะ
จากการสันนิษฐานหลังการพบศพน่าจะเป็นไปได้ว่า
ชายคนนี้อาจจะมาชวนแล้วก็พาเด็กไปเดินเล่น
แต่พอไปถึงจุดเกิดเหตุแถวนั้นเด็กอาจจะร้องไห้
ชายคนนี้ก็อาจจะผลักเด็กจนล้ม
แล้วเด็กตกลงไปในร่องน้ำ

ขณะที่ตัวเองก็ไม่กล้าลงไปในน้ำไปช่วยเด็ก
เด็กก็เสียชีวิตแล้วตัวเองก็ออกมา
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ตามรายงานข่าวนะซึ่งเราต้องรอฟังจากตำรวจอีกทีนึงนะ

แต่ในส่วนของคนขับรถไถนะครับ

ซึ่งเป็นคนขับรถไถนะครับที่ทำงานอยู่แถวนั้นนะครับ
พ่อกับแม่ของน้องต้าแงสงสัยว่าจะทำให้ลูกชายเสียชีวิต
นายสมานบอกว่าเมื่อผลชนะสูตรออกมาอย่างชัดเจนแล้วตอนนี้ก็สบายใจ
เพราะไม่มีอะไรบ่งบอกว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยแล้ว
แต่หากยังไม่เชื่อผลชนะสูตรของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร
ถ้าครอบครัวของเด็กยังปักใจว่าตัวเองเป็นคนทำร้ายลูกจริง
แล้วไปสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนพาดพิงเขาอีก
เขาก็จะปรึกษาทนายความเพื่อดำเนินคดี
เพื่อเรียกศักดิ์ศรีของตัวเองกลับคืนมา
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องตัวเองต้องโดนสังคมต่อว่ากล่าวหาว่าเป็นผู้กระทำผิดไปแล้ว
ทั้งที่ทุกคนยังไม่รู้ความจริงเลย
นายสมานบอกว่า หากนายผิวกับนางมอพ่อของอพ่อและแม่ของเด็กชายต้าแงยอมรับผลชนะสูตรได้แล้ว
แล้วจะเดินทางมาขอโทษตนตนก็ยินดี
ก่อนหน้านี้มีคนประสานงานมาหาตนว่าจะให้ครอบครัวของน้องต้าแงเดินทางมาคุยกับตนเรื่องที่สงสัยอยู่
ซึ่งก็พร้อมจะคุย ยอมรับว่ารู้สึกโมโหที่ถูกกล่าวหา
เพราะทันทีที่รู้เรื่องนี้ ก็ยังออกไปช่วยตามหาด้วยนะ แต่กลับมาถูกกล่าวหา
แล้วเขาก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ตั้งแต่เกิดเรื่อง ตำรวจมาตรวจค้นที่บ้านก็ยินดีให้ตรวจ
ตำรวจไม่อนุญาตให้เคลื่อนย้ายรถไถ ก็ไม่เคลื่อนย้ายไปไหนเลย
เพราะว่าต้องจอดเอาไว้ที่บ้าน เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าตนจะหลบหนี
ก็เลยจอดรถไถทิ้งไว้ไม่รับงานปกติแล้วหากนำรถไถออกไปทำงาน
เขาจะมีรายได้วันละสี่พันบาท
ค่ะก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจอย่างเต็มที่จนเขาเอง ก็สูญเสียรายได้ ใช่
ถูกต้องเพราะว่าเขาสงสัยว่าเนี่ยรถไถคันนี้หรือเปล่าไป

ใช่เพราะนี่ไงเป็นรถไถสีน้ำเงินเป็นข้อมูลตรงกับที่น้องผู้หญิงวัยสามขวบ
ที่เล่นอยู่กับน้องต้าแง ก่อนที่น้องต้าแงจะเสียชีวิต ครับ
แล้วเหมือนกับชี้ภาพว่าเป็นแบบรถไถสีน้ำเงินคันนี้ ครับ
ซึ่งนายสมานบอกว่าที่เด็กหญิงวัยสามขวบบอกว่าเห็นน้องต้าแงขึ้นไปบนรถไถสีน้ำเงิน
เป็นการเข้าใจผิดเพราะตนแค่ขับผ่าน
อกจากนี้เด็กหญิงยังให้การว่าเห็นคนจูงมือไป
ทำไมถึงไม่ไปสงสัยคนนั้น
และในที่เกิดเหตุยังมีเด็กไทยอีกสองคน
ตำรวจสามารถไปถามได้เลย
ในความคิดของนายสมานบอกว่าเชื่อว่าเด็กอยู่ในจุดที่หายไปเนี่ย
ห่างถึงห้ากิโลเมตรอาจเป็นเพราะวิ่งเล่นกันแล้วน้องต้าแง วิ่งไปถึงคนสุดท้าย ค่ะ
ซึ่งเด็กคนอื่นที่วิ่งด้วยกันเขาไปถึงก่อน แล้วเขากลับมาแล้ว อันนี้เขาสันนิษฐานนะ
แต่ถ้าจะสงสัยเรื่องบุคคลเนี่ยเขาบอกว่าควรไปสงสัยคนนั้น
คนที่ เด็กบอกว่าเห็นจูงมือน้องต้าแงไปอะ ซึ่งนายสมานวันนี้ ให้สัมภาษณ์กับคุณจอมขวัญไว้ในรายการถามตรงๆนะฮะ

อ่าชัดเจนคุณสมานคนแถวแถวบ้านเนี่ยตำรวจเรียกไปสอบเยอะเยอะเลยใช่ไหมคะ
ก็เยอะเหมือนกันครับแต่วันนี้ที่เจอก็คือที่รู้รู้จักก็มีหลายคน

คุณสมานรู้รู้จัก ผู้ชายที่อยู่ในพื้นที่ที่มีเข้ารักษณะ
เดี๋ยวฉันขอใช้คำตามข่าวนะคะลักษณะไม่สมประกอบไหม

คือเป็นคนอยู่ประจำในพื้นที่ไหมคะ

แต่ถ้าฟังจากเมื่อสักครู่นี้ที่ผู้สื่อข่าวบอกเนี่ยคือยังสื่อสารเหมือนเด็กอยู่
ถูกต้องครับนิสัยเขาอาจจะเหมือนเด็ก
แต่ว่า เท่าที่ผมสัมผัสนะ พูดคุยค่ะ
ถ้าที่ผมสัมผัสเนี่ยคือเขาไม่ใช่คนที่โหดร้ายนะ

ถูกต้องครับเขาชอบขี่จักรยานแล้วก็ส่วนมากอะเขาที่
ส่วนที่เข้าไปก็คือเขาชอบไปที่คนเยอะ
คือเช่นตลาดนัดงาน วัด งานบวชงานบุญอะไรพวกเนี้ย อ๋อ อ๋อ
แต่ในไร่อ้อยอะผมส่วนมากผมไม่เคยเจอเขา
ปกติเขาปกติเขาเขาเข้ามาในไล่อ้อยไหมคะ
ไม่เคยเจอนะครับตัวส้นตัวผมเองนะไม่เคยเจอที่เข้ามาเข้าในไร่อ้อยเลย
ในพื้นที่ที่เจอต้าแงเนี่ยเรียกว่าไร่อ้อยใช่ไหมคะ

เขาชอบเล่นกับเด็กไหม

ส่วนมากเขาไม่ค่อยชอบเล่นหรอกแต่เขาจะ

ถ้าคนที่เขาเคยเจอบ่อยเขาก็จะมาเล่น
อย่างพวกผมเนี้ยเขาก็จะเดินมาบีบมานวดให้อย่างเงี้ย
บางทีผมซื้อขนมให้เขากินอย่างเงี้ยเขาก็จะบางทีมาเจอ
ก็จะมาบีบมานวดมาข้อตังค์ซื้อขนม ประมาณนี้อืมเอ๊ะ
คุณสมานเอาในมุมของคุณสมานนะคะ
คนที่เนื่องจากคุณสมานอยู่ที่นั่น

คุณสมานสงสัยไหมว่าต้าแงไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
มันก็สามารถจะเดินไปได้นะ ผมว่า

ถ้าคนที่เดินแล้วก็ไปตรงเนี้ย

ไม่ไกลไม่ไกลไปเหรอคะ ไกลไปไหมถ้าจาก

ที่สามารถเดินที่ไม่ไกลอะแต่คนเข้าไปคิดว่ามัน
เป็นทางที่รถเดินไง มันก็เลยไกลอะ
ทางที่ใกล้ที่สุดจากจุดที่เด็กอยู่ตอนแรกกับตอนที่ไปพบไปพบศพเขาเนี่ย
ใกล้ที่สุดเนี่ยเดินยังไงคะ

ไอ้ตรงที่กองอำนวยการใช่ไหมพอเลยมา
มันก็จะเป็นทางสี่แยกใช่ไหมครับ
พอเข้าไปนิดนึงมันก็จะมีทางที่เข้าไปในไร่อ้อย
อีกนิดหนึ่งเป็นทางเหมือนกันเข้าไป มันก็ไม่ไกลอะ พูดง่าย อะทางมัน
มันมีทางชัดไหมทางแบบที่เป็นทางเลยอะชัด

ฤดูกาลนี้มันจะลกอยู่แล้ว แต่ถามว่าเดินได้ไหมมันก็เดินได้ เดินก็ดีกว่า
สมมุติถ้าเขาเลือกใช้ทางนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ที่เด็กสองขวบซึ่งเดินไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ย ไปถึงเหรอคะ อ่าเนี่ย คือเขา ก็ให้ ข้อมูลถึงสภาพพื้นที่ อืมค่ะ ใช่
ว่าถ้าจะเดินอะมันใกล้มันไม่ไกลหรอกแต่ถ้าเราไปนับจาก
ระยะทางของการไปด้วยรถ อันนี้มันจะไกลค่ะ มันจะดูว่า ห้า กิโล
นี่คือนับจากรถนะ ใช่เนี่ยแต่ก็ยังไม่มีการปักหมุดพิสูจน์
ที่ชัดเจนนะณขณะนี้ว่าตกลงเส้นทางนี้ ลึกเข้าไปกี่กิโล
เมตรกันแน่ ใช่ค่ะซึ่งก็มีข้อมูลที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชม
จากศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงานะคะโพสต์เอา
ไว้ในเพจค่ะก็คือมีทั้งเรื่องของการชนะสูตรศพ มีทั้ง ครับ
เรื่องของระยะทางน่าสนใจนะคะก็คือมีการโพสต์เอาไว้ใน
ลักษณะที่ว่าเรื่องของการแถลงผลการชนสูตรศพของน้องต้า
แงเนี่ยค่ะไม่ได้เป็นการแถลงโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแม้ว่า
รายละเอียดอาจจะเป็นไปตามทิศทางข่าวที่เราได้มีการนำเสนอ
แต่ทางมูลนิธิกระจกเงาบอกว่าข้อมูลมันยังไม่ครบถ้วน
ยังไม่เป็นทางการเลยอยากจะให้คนที่ติดตามข่าวเรื่องนี้อยู่เนี่ย
รอก่อนรอความชัดเจนให้มากกว่านี้ก่อน
ส่วนเรื่องระยะทางเนี่ยค่ะทางมูลนิธิกระจกเงา
เขามองว่าจากจุดที่น้องต้าแงวิ่งเล่นเป็นครั้งสุดท้าย
ไปจนถึงจุดที่พบศพ ข้อมูลแรกเป็นการคาดการณ์
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในช่วงที่มีการพบศพ
ข้อมูลแรกบอกว่า ห้า กิโลเมตรใช่ไหมคะ
ระยะทางอาจจะอยู่แค่ประมาณกิโลครึ่งถึงสองกิโลครึ่ง
ดังนั้นเรื่องของระยะทางเนี่ยค่ะถ้ามีข้อสงสัยที่ว่า
แล้วทำไมระยะทางแค่ประมาณกิโลครึ่งสองกิโลครึ่ง
ทำไมไม่เจอตั้งแต่ในช่วงวันแรกแรกของการค้นหา เออ
ก็น่าจะเป็นเพราะว่าไร่อ้อยมันเป็นแบบพันไร่อะ
การค้นหาเดินตามลายของร่องอ้อยที่ปลูกไว้เนี่ย
มันอาจจะยากบางแปลงเป็นแนวยาวตรง
แปลงอาจจะแบบมีร่องมีอะไรขวางอยู่
มันอาจจะไม่ได้ค้นหาได้ในช่วงระยะเวลาตรงนั้น
ครับ การค้นหาบางจุดมันก็เลยอาจจะมีช่องว่าง
อาจจะไปไม่ถึงจุดที่เป็นศพของน้องต้าแงอยู่
คือถ้าเราเข้าในไร่อ้อยเนี่ยมันสูงท่วมหัวคุณเขียนมาสอน
ใช่แล้วมันจะมีร่องที่มันอาจจะร่องตรงบ้างอ้อมบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะ
เหมือนอยู่ในเขาวงกฎจริงเข้าไปทำงานในไร่อ้อยเนี่ยไปตัดอ้อยไปดู
อะไรเนี่ยคือถ้าไม่ชำนาญพื้นที่จริงเนี่ยงง
เขาก็จะพยายามอธิบายว่าอย่าเพิ่งไปด่วนตัดสินใจ
เพราะข้อมูลยังไม่ครบยังไม่ครบถ้วนทุกด้าน
เพราะว่าในโลกออนไลน์ก็มาแสดงความคิดเห็นกันค่อนข้างเยอะนะคะ
ก็เลยอยากจะให้ติดตามข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
หรือผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรสะยายสมน่าจะดีกว่า อืม นะคะ อืม
ส่วนเรื่องความกังวลต่างของพ่อแม่ของเขานะฮะ
ก็ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะช่วยเหลือเรื่องของการเยียวยาอะไรพวกนี้ให้
ตามสิทธิ์ที่มีอยู่ส่วนทางคดีความท่านก็รอดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง
เพราะว่า เขาจะไปยื่นขอให้ทางกองปราบเข้ามาช่วยเหลือทางด้านคดีนี้ นะคะ